ไมค์ภัทรเดช ช่วยกดไลค์ช่วยติดตามเขาหน่อยเพราะว่าพวกคุณลุนช่องเอ้ยเดี๋ยวกำลัง
จะมีซิงเกิลใหม่ด้วยนะคะแล้วก็ผลงานละครผล

มันเลิศมากนี่ก็เขาจะมาโปรโมทรายการเราเพราะว่ามันตรงคอนเซ็ปต์นี่แหละ
เป็นแฟนติดตามด้วยนะคะกับเพลงรางวัลที่๑ของหนุ่มไม้พัทรเดชค่ะ
ซึ่งฟิตแบ็คก็ทำเอานุ่มไม้เนี่ยปลื้มสุดเลย
แต่ที่ปลื้มหนักกว่าเดิมก็คงเป็นคอมเมนต์จากคนใกล้ตัวอย่างสาวปุ๊กลุก
พูดแล้วฉันเขินเอ่ยปากชมว่าเพลงเนี่ยเพราะสุดเลย
งานนี้ค่ะก็อดแซวไม่ได้ว่าเพลงนี้ตั้งใจมอบให้สาวปุ๊กลุ๊กเป็นพิเศษหรือเปล่า
หนุ่มไม้ค่ะก็ตอบแบบเขินว่าเอ้ยมอบให้กับคนพิเศษทุกคนนั่นแหละครับ
ส่วนอีกสองวันจะถึงวันคล้ายวันเกิดของสาวปุ๊กลุ๊ก
เราไม่ถามในห้องอัดไปร้องกันเอาเอาไปเลยไหมไปเลยโอเค

ส่งข้อความมาตอนเช้าเห็นแล้วปุ๊กลุกฝนทิพย์
แต่มันต้องอ่านไงเพราะไม่อ่านเดี๋ยวมีปัญหา

มีคนที่เรารักมารวมตัวกัน

ครับ คิดไม่ออกก็ใช้เงินคิดไม่ออก
ใช้เงิน ใช้เงินแก้ปัญหา เงินแก้ปัญหา

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนแอบสงสัย
เมื่อเห็นหนุ่มไม้เนี่ยไปโผล่ร้องเพลงในรายการข้ามช่อ
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีกรณีที่โก้วสิน
เนี่ยไปโผล่ในรายการเดียวกันนี่แหละ
แล้วทางต้นสังกัดออกมาประกาศยกเลิกสัญญาไปเลย
งานนี้หนุ่มไม้เนี่ยบอกโอ๊ยพี่ของผมมาสบายใจหายห่วงนะ
เพราะว่ามาร่วมงานในรายการนะในฐานะที่เป็นศิลปินค่ะ
การที่ผมไปทุกที่เนี่ย มันต้องผ่านช่องเจ็ดอยู่แล้ว
นะครับเพราะว่าเราอยู่ในองค์กรเราต้องรู้จักอยู่ในกฎ
เนาะแต่ถ้าอะไรไม่ได้เราก็ไม่ไปไม่ต้องเป็นห่วงครับ
สัญญาเรายังแบบยังอยู่กัน อยู่
อยู่อยู่ผมอยู่นี่แหละ